เพื่อสร้างความโปร่งใสในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง
เปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินนะครับ

การไฟฟ้านครหลวงจึงมีการทำข้อตกลงคุณธรรม
ว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลติดตามจากรายงานครับ
การไฟฟ้านครหลวงกรมบัญชีกลาง

ร่วมลงนามข้อตกลงคุณธรรมเป็นลายลักษณ์อักษร
ในโครงการการดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ
เป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน โครงการนนทรี
เพื่อสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน
ด้วยการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ต่อหน่วยงานเอกชนที่เข้าร่วมในการจัดซื้อจัดจ้าง
พร้อมทั้งเป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันของทุกฝ่าย

ด้วยความซื่อสัตว์โปร่งใสและตรวจสอบได้

เป็นการใช้เงินงบประมาณที่ถูกต้อง

และขณะเดียวกันการไฟฟ้านครหลวงเอง
ก็เป็นองค์กรหรือเป็นหน่วยงาน
ที่ทำงานเพื่อภาคประชาชนส่วนหนึ่งอยู่แล้ว

แล้วก็การทำงานก็รวดเร็วขึ้นนะ
โปร่งใส มีการแข่งขันได้
คณะกรรมการการไฟฟ้านครหลวงยืนยันว่า
การลงนามข้อตกลงคุณธรรมในครั้งนี้
จะทำให้ภาคประชาสังคมมั่นใจได้ว่า
โครงการดังกล่าวจะปลอดจากการทุจริต
และเงินงบประมาณจะถูกใช้อย่างคุ้มค่า